อีกหนึ่งเรื่องต้องตามกันต่อค่ะสำหรับหลายคนคงจำกันได้
ใช้ปืนแลกแทนบัตรประชาชนในการเข้าหมู่บ้าน
ค่ะเราเพิ่งเล่าข่าว ยังทำได้อยู่ ขอตรวจบัตรหน่อยครับ ยังทำได้อยู่ใช้ปืนตรวจบัตรมอบปืนพร้อมยิงขู่สามนัด
เหตุการณ์นี้มีความคืบหน้าต่อแล้วค่ะ
กรณีกระทู้ดังในเว็บไซต์พันทิป ดอท คอม นะคะอ้างว่ามีหนุ่มรายหนึ่ง
ขับรถกระบะฟอร์ดควักปืนขู่รอปภ.
บริเวณทางเข้าหมู่บ้านฟลอร่าวิวพาร์คสุวินทวงศ์

หนุ่มรายนี้ก็โวยวายแหละควักปืนขึ้นมาจนรอปภก็ต้องปล่อยผ่าน
ซึ่งผู้โพสต์ก็บอกว่าหลังจากผ่านไปแล้ว
ยังใช้อาวุธปืนยิงขู่ขึ้นฟ้าอีกสามนัดด้วย

ต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจสนฉลองกรุง
ก็พบว่าผู้ก่อเหตุเป็นลูกบ้านในหมู่บ้านก็เลยออกหมายเรียก
ล่าสุดสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลฉลองกรุง
เจ้าของคดีนะคะพันตำรวจตรีสามารถกลิ่นเกล้า

บอกว่าเมื่อวานนี้นายชายพัฒน์วงธนาวีอายุ สามสิบสี่ ปี
ผู้ก่อเหตุเข้ามารายงานตัวแล้วนะคะ
อ้างว่าวันเกิดเหตุก็ไม่พอใจที่นายวิสูตรสุกเกษมรปภ.
ไม่ให้รถขับผ่านเข้าหมู่บ้าน
เนื่องจากรถไม่มีสติ๊กเกอร์หมู่บ้านติดไว้
แต่ที่ผ่านมาหลายครั้งเนี่ยอ้าวก็ผ่านได้นี่นะ
ครั้งนี้อยู่ดีๆผ่านไม่ได้ก็เลยรู้สึกหงุดหงิดนะคะ
สาเหตุที่เป็นเช่นนี้เนี่ยเนื่องจากบอกว่าที่บ้านมีรถหลายคัน
แต่สติ๊กเกอร์ที่ได้มามีในจำนวนจำกัดค่ะ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้ตั้งข้อหา
แก่นายชายาพัฒน์หนึ่งข้อหานะคะก็คือ
ทำให้ผู้อื่นเกิดความกลัวหรือความตกใจโดยการขู่เข็น
ส่วนอาวุธปืนผู้ก่อเหตุอ้างว่า

แล้วก็ส่งตรวจกองพิสูจน์หลักฐานก่อนแจ้งข้อหาเพิ่มเติม
แล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจะมีการแถลงข่าวในช่วงสิบโมงเช้าวันนี้นะคะ
บริเวณหน้าหมู่บ้านซึ่งทั้งสองฝ่ายอาจมีการขอโทษกัน
แต่ในส่วนของกฎหมายทางตำรวจยืนยันค่ะ
ว่าจะดำเนินการตามขั้นตอนต่อไปนะคะ

ปกติเข้าได้ทำไมครั้งนี้เข้าไม่ได้หงุดหงิดเลยชักปืนขึ้นมาซะเลย
เข้าใจนะคือหมายถึงว่าเราเข้าใจความรู้สึกอารมณ์ที่ว่า
ก็ปกติก็ผ่านดีทำไมจะทำไมจะต้องมานั่งยุ่งยาก
เดี๋ยวต้องเปิดกระเป๋าตังค์หยิบ บัตรมาแลกเดี๋ยวต่ อนขากลับก็ต้องแลกอีก ใช
แต่ว่าอยากให้คำนึงไว้ว่ารถคุณไม่มีสติ๊กเกอร์
มันไม่ถูกกฎของหมู่บ้านที่จะต้องเข้าไปสามารถผ่านเข้าไปได้
อยากให้คำนึงว่านี่คือความปลอดภัยของตัวคุณเอง
และของบ้านคุณด้วยไม่ใช่แค่บ้านคนอื่น
เพราะว่าถ้าเกิดเป็นรถคันอื่นล่ะที่เขาไม่มีสติ๊กเกอร์เหมือนกัน
เกิดเขาผ่านเข้าไปได้และเขาไม่ใช่คนในหมู่บ้าน
แล้วถ้าเขาไม่ได้หวังดีไม่ได้ประสงค์ดีต่อหมู่บ้านทำยังไง
ค่ะเอ๊ะทำไมเช้าวันนี้เราดูใส่อารมณ์กันทั้งหมดเลยนะ นั่นสินั่นสิ
เราไม่ได้หงุดหงิดเราไม่ได้หงุดหงิดอะไรกันมา